อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ลงไปปฏิบัติพื้นที่
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นหน่วยงานที่จะต้องเสี่ยงชีวิต
เพื่อที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชน
เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เสียสละอย่างมากนะคะ
ทางด้านของผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทางตำรวจค่ะ
ก็เห็นถึงความสำคัญในการให้ขวัญและกำลังใจ
ก็เลยต้องลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็นำพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะคะ
เพื่อที่จะไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจค่ะเป็นรุ่นชนะมาร
ยึดเหนียวจิตใจแล้วก็เป็นการเตือนสติในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
ไปติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษของคุณธนากรริตุผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะตำรวจหน่วยนี้เป็นหนึ่งในตำรวจหลายหน่วยที่เสียสละทุ่มเท
พร้อมเสี่ยงชีวิตเพื่อสร้างความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชน
บนแผ่นดินด้ามขวานทองของไทย
การปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผู้ปฏิบัติเองนอกจากจะมีสภาพร่างกายที่พร้อม
เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมกับการใช้งานแล้วนะครับ

ขวัญและก็กำลังใจของผู้ปฏิบัติในพื้นที่เองครับ

ที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำมามอบให้ตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เพราะทำพิธีพุทธาพิเศษที่วัดพระโคะจังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของหลวงปู่ทวด

มีเกจิชื่อดังในพื้นที่ภาคใต้ สิบสอง รูป
เพ่งจิตบริกรรมคาถาตามแบบพิธีโบราณ
และที่สำคัญตลอดพิธีกรรม
ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสวัดพระโคะ
ให้นำลูกแก้ววิเศษและไม้เท้าวิเศษของหลวงปู่ทวด

โดยพิธีกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา

ที่เหมาะแก่การปลูกเสกคาถาอาคมเป็นอย่างยิ่ง
ผมเหลืออีกสามเดือนก็จะเกษียณอายุราชการแล้ว
ก่อนที่จะเกษียณก็อยากจะให้ที่ระลึกไว้กับลูกน้อง
ลูกน้องที่ทำงานเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตามที่ต่าง
แล้วก็เราก็จัดสร้างด้วยพิธีการที่ดี

เราก็คิดว่าจะจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคนนะครับ
ภารกิจเยี่ยมบำรุงขวัญตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตลอด สี่ วันของคณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทำให้ตำรวจมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น
เพราะบางจุดที่คณะเดินทางไปเยี่ยมนั้น

และยังไม่เคยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ลงมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชาในพื้นที่แบบนี้มาก่อน
สำหรับพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ได้รับมอบในวันนี้
ตำรวจทุกนายจะนำติดตัวไปด้วยทุกครั้ง
เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติในการปฏิบัติหน้าที่

มีความภาคภูมิใจมากที่ได้รับ สิ่งที่ เป็น เตือนสติ
ให้กับ ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัด
ภารกิจในครั้งนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไม่ได้เพียงมอบพระเครื่องให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา
ทั้งชายและหญิงที่ทำงานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้มากกว่า สามพันสองร้อย องค์เท่านั้น
เพราะการลงพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ในครั้งนี้

ซึ่งเป็นผลไม้สำคัญช่วงถือศีลอด
กว่า หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง ไปมอบให้กับตำรวจที่นับถือศาสนาอิสลาม
เพื่อแทนความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชา
และย้ำเตือนว่าคนไทยไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติหรือศาสนา
ธรกรลิตุข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน